แต่ว่าจะพาไปรู้จักสุดยอดกาแฟไทยที่จังหวัดชุมพรเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยนะมีผู้ประกอบการท้องถิ่น
ผลิตกาแฟต่างเยอะแยะมากมายกว่า ยี่สิบ แบรนด์นะคะ กาแฟไทยไม่แพ้ชาติใดใน โอ้โห
ชุมพรเหรอ ใช่คุณที่ชุมพรเกษตรกรเขาทำกันยังไงตามไปดูดีกว่านะคะ
พามารู้จักกับกาแฟลุงไข่หน่อยเจ้าของสวนคือคุณธนาสิทธิ์สอนสุภาอายุสามสิบหกปีนะ
เขาอยู่บ้านเลขที่เก้าหมู่หกตำบลหินแก้วอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
เป็นคนสืบทอดอาชีพปลูกกาแฟแล้วก็ผลิตกาแฟนะคะ
เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนพื้นที่
ก็เลยเหลือพื้นที่ในการปลูกกาแฟเป็นกาแฟอินซีเนี่ยจำนวนสิบไร่นะคะ
แล้วก็ปลูกในรูปแบบของส่วนผสมก็คือส่วนผสมจะมีทั้งทุเรียนลองกอง
ขนุนเงาะแล้วก็ปลูกกาแฟไปด้วยเลย ที่นี่เนี่ยนะสวนลุงไข่เนี่ย ค่ะ
แฟสวนลุงไข่เนี่ยเขาได้มีการขยายตัวสู่ชุมชนให้มีส่วนร่วมกันมามากขึ้น
เขามีการจัดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนประมาณสองปีแล้วค่ะก็มีสมาชิกอยู่ยี่สิบห้าคนได้
สมาชิกค่ะจะมาเก็บเอาเมล็ดกาแฟที่สดที่สุกแดงแล้วเนี่ยมาส่ง
เพื่อเข้าสู่กระบวนการก่อนที่จะตากแห้งและคั่วขาย กระบวนการเนี่ยมันมีหลากหลายมีทั้งแบบ
กระบวนการแบบเปียกแบบแห้งนะคะสำหรับกาแฟสวนลุงไข่เนี่ยเป็นกาแฟ
โรบัสต้าสาย พันธุ์ดั้งเดิม คือทางใต้เนี่ยเขาจะเน้นปลูกกาแฟโรบัสต้าเฮ้ย อ๋อเหรอ้ โอ
ซึ่งมันจะได้ผลผลิตที่ดี ส่วนทางเหนือจะเป็นอาราบิก้านะคะเขาก็จะคัดเลือกการเก็บผลกาแฟที่มันสุกแดงเฉพาะในตอนเช้าเท่านั้นนะ ครับ
และจากนั้นก็มาผ่านกระบวนการลอยน้ำแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะก็จะเอาเครื่องซักผ้าค่ะ
มาใช้เป็นตัวช่วยในการปั่นเมล็ดกาแฟ ล้างให้สะอาดทั้งหมดสามครั้งแล้วก็นำกาแฟมาสกัดน้ำเหมือนสลัดอะให้แห้งลงนะคะ อ๋อเหรอ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบ่มจนให้กาแฟทุกเม็ดเนี่ยสุกเท่าๆกันและจากนั้นก็จะนำไปตากแดดให้มันแห้งสนิทอีกทีนึง
แล้วก็บ่มให้แห้งอีกอย่างน้อยถึงแปดเดือนนะคะ กระบวนการไม่ได้ง่ายนะคุณนะโอ้
การทำกาแฟให้แห้งหรือการตากกาแฟทางสวนลุงไข่เขาให้ความสำคัญค่อนข้างมากเลย
เพราะว่าการตากเนี่ยสามารถเพิ่มรสชาติ และกลิ่นของตัวเมล็ดกาแฟ ได้ อ๋อเหรอ โอ้ยนี่นี่ โดนดมกลิ่น
มันจะเป็นเอกลักษณ์เนอะ คือการตากกับกับขั้นตอนของการทำให้กาแฟแห้งเนี่ยสำคัญมากนะคะ
แสงแดดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งมากๆในการตากเมล็ดกาแฟเพราะว่ามันเป็นพลังงานธรรมชาติที่ให้ความร้อนที่ดีที่สุดนะ
แล้วก็เป็นพลังงานที่เราไม่ต้องไปซื้อด้วย พอผลกาแฟได้รับแสงแดดในปริมาณที่พอดี
กลิ่นมันจะหอมก็คือมันจะคล้ายกับผลไม้ที่สุกแล้ว ใช่ค่ะแล้วก็นำเมล็ดมานะคะ อ๋อเหรอ
มาสีแล้วก็ต้องมาคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่เขามีคุณภาพทุกเม็ด อุ้ยคุณทำเองหมดเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะเพื่อนำมาคั่วใช่ไหมทีนี้หลังจากนั้นก็ต้องมาคั่วแล้วก็จำหน่ายเป็นกาแฟสดก็คั่วก็แล้ว
แต่คั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มว่ากันไปอีกกระบวนการก็คือเมื่อปั่นทำความสะอาดแล้วเนี่ย
นำเมล็ดกาแฟเข้าเครื่องสีสดซึ่งก็จะได้กาแฟกะลาแล้วก็นำไปตากแห้ง
วิธีนี้จะช่วยให้ระยะเวลาในการตากน้อยลงเพราะว่ากาแฟจะแห้งเร็วขึ้น
โอ้โหมันมีหลายขั้นตอนมากจริงนะคะกาแฟลุงไข่ค่ะมีการพัฒนาต่อยอดจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก
จนเป็นกาแฟคุณภาพได้รับการรับรางวัลมาถึงสองรางวัลแล้วนะ
ก็คือรางวัลสุดยอดกาแฟไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลชนะเลิศ
จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วย
แล้วก็เหรียญเงินประเภทคุณภาพกาแฟระดับยอดเยี่ยม
ร่วมกันจัดโดยกรมวิชาการเกษตรนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตร
กรมส่งเสริมสหกรณ์กรมการค้าต่างประเทศสมาคมกาแฟไทยสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทย
เยอะแยะมากมายรวมไปถึงกระทรวงพาณิชย์
ทางด้านคุณธนาศิษย์ลูกชายลุงไข่เนี่ยคนที่สืบทอดเนี่ยเขาบอกว่า
ในการปลูกแล้วก็ทำให้กาแฟมีคุณภาพ เราสามารถกำหนดราคาเองได้
ไม่ต้องรอให้พ่อค้าเป็นคนกำหนดราคาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เกษตรกรอะ
ยังไม่ค่อยมีความรู้ข้อมูลเรื่องการกำหนดราคาของพืชผลทางการเกษตรนะ
และทีนี้เขาก็มีการพัฒนาการปลูกกาแฟในระบบส่วนผสม
เป็นระบบแบบปลูกแบบอินซีทำมาเจ็ดปีแล้ว
มีกาแฟปลูกอยู่ในสวนทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบต้นอาศัยน้ำฝนธรรมชาติเป็นหลักนะคะ
ส่วนโรคและแมลงไม่ค่อยพบปัญหาอะไรเท่าไหร่
ใครอยากจะลิ้มลองกาแฟลุงไข่รสแบบเข้มกลิ่นหอมที่มันมีความเป็นเอกลักษณ์สไตล์กาแฟโรบัสต้าชุมพรนะ
หรืออยากจะไปเที่ยวชมเรียนรู้การปลูกกาแฟอินซีสวนลุงไข่ที่นี่นะคะ
ติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนะจ๊ะติดต่อคุณธนาสิทธิ์สอนสุภาได้เลยจ้า
เขาทำพิถีพิถันแบบนี้ไม่ต้องไปทำตามก็ได้ผมว่าโทรไปสั่งซื้อเลยดีกว่า
ทั้งแบบว่าเมล็ดกาแฟสดหรือว่าคั่วระดับไหนหรือว่าจะเป็นแบบสำเร็จรูปแบบผง
มีหมดโทรไปสั่งซื้อกันได้ อย่างนี้ง่ายดี
ค่ะเป็นมืออาชีพได้ของอร่อย คุณภาพพร้อมทาน